การเดินขบวนประท้วงในเมืองดัลลัสของสหรัฐอเมริกาในวันนี้
เพื่อต่อต้านกรณีที่ตำรวจสังหารชาวอเมริกันผิวสีสองคน
ในรัฐลุยเซียน่าแล้วก็มินิโซตา
ได้กลายเป็นเหตุนองเลือดอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับ
หลังจากที่มือปืนได้เปิดฉากยิงเข้าใส่ตำรวจ
จนทำให้เจ้าหน้าที่เสียชีวิตไปถึงห้านาย
นับเป็นการสูญเสียผู้พิทักษ์กฎหมายของสหรัฐมากที่สุด
นับตั้งแต่เหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายนเมื่อ สิบสี่ ปีก่อนครับ
นี่คือคลิปวิดีโอที่สามารถบันทึกเหตุการณ์
ขณะที่มือปืนรายหนึ่งเปิดฉากยิงเข้าไปที่ตำรวจในเมืองดัลลัส
รัฐเท็กซัสของสหรัฐ ระหว่างการเดินขบวนอย่างสงบไปตามท้องถนน
เพื่อประท้วงต่อต้านกรณีที่ชาวอเมริกันผิวสีสองคน
ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตเมื่อไม่กี่วันก่อน
เหตุการณ์ครั้งนี้มีตำรวจถูกยิงเสียชีวิตด้วยกันห้านาย
ในจำนวนนี้ สาม นายเสียชีวิตจากการถูกยิงโดยสไนเปอร์
อดคล้องกับรายงานของตำรวจที่ระบุว่า
มีสไนเปอร์สองคนคอยซุ่มโจมตีตำรวจจากที่สูง

นับเป็นเหตุโจมตีที่ทำให้ผู้รักษากฎหมายของสหรัฐเสียชีวิตมากที่สุด
ตั้งแต่เหตุการณ์วินาศกรรมสหรัฐเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพัน
โดยในตอนนี้ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุเอาไว้แล้วสามคน
ขณะที่อีกหนึ่งคนเสียชีวิตหลังการปิดล้อมของเจ้าหน้าที่
เปิดเผยถึงแรงจูงใจของผู้ต้องสงสัยรายนี้
ที่ระบุขณะเจรจากับเจ้าหน้าที่ว่า
เขาลงมือเองคนเดียวและไม่ได้เป็นสมาชิกขององค์กรใด
และเหตุตำรวจยิงคนผิวสีก่อนหน้านี้
ขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะสังหารคนขาว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจผิวขาวเป็นการแก้แค้น
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมของผู้ต้องสงสัยรายนี้
เนื่องจากเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อกระบวนการสอบสวนของคดี
ขณะที่นายบารักษ์โอบามาประธานาธิบดีสหรัฐ
ที่กำลังอยู่ระหว่างเดินทางเข้าร่วมการประชุมชาติสมาชิก
แถลงประนามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นการกระทำที่เลวร้าย
นอกจากนี้ผู้นำสหรัฐยังย้ำด้วยว่าเมื่อใดก็ตามที่คนธรรมดา
ซึ่งมีอาวุธอยู่ในมือก่อเหตุ ความสูญเสียก็มักเป็นโศกนาฏกรรมที่รุนแรง
การเดินขบวนในเมืองดาลัสเป็นหนึ่งในการประท้วงที่จัดขึ้นทั่วประเทศ
เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับนายอันตันสเตอริง
คนขายซีดีผิวสีในรัฐหลุยเซียน่าที่ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันอังคาร
ตามมาด้วยเหตุการณ์ที่นายฟิเลโนคาสไทชาวอเมริกันผิวสีอีกราย
ที่ถูกเจ้าหน้าที่ยิงปืนใส่ถึงสี่นัดหลังถูกโบกให้จอดรถบนทางหลวง
ต่อหน้าแฟนสาวและลูกสาวที่นั่งอยู่ด้วยกันในรถ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา
สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากทั่วสังคมออนไลน์
และส่งผลให้เกิดการนัดรวมตัวเพื่อเดินขบวนประท้วง
ทั้งนี้ในแต่ละปีมีประชาชนในสหรัฐถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน
เสียชีวิตจากความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่
และร้อยละสามสิบของทั้งหมดเป็นคนผิวสี
ขณะที่ตำรวจถึงร้อยละเก้าสิบเจ็ดไม่ถูกดำเนินคดีแต่อย่างใด
ติสิริเสวิเศษข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน